ตัวต่อตัว วาทะต่อวาทะ
ติดตามการโต้วาทีอภิปรายวิสัยทัศน์ครั้งที่สอง
จากสองผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
ร่วมวิเคราะห์และเกาะติดไปพร้อมกับผมชัยรัตน์ถมยา
เช้าวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคม ทางไทยรัฐทีวีช่อง